แต่ใครยังอยากจะลงใจต่ออยากจะไปเล่นเองต่อไปที่จังหวัดปราจีนบุรี
ไปขอพรจากแม่ย่าตะเคียนท่อนนี้บอกให้โชคเหมือนกันค่ะ
นี่คุณผู้ชมมาดูเลยชาวบ้านเนี่ยเขามามุงดูกันสิ
อยู่กันที่ไหนล่ะที่วัดบ้านไผ่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ใกล้วันใกล้วันออกจะว่าใกล้วันไหมก็คือวันนี้แหละ วันนี้แล้ว
เวลามันงวดมาแล้วไงก็จะมีนักเสี่ยงโชคเนี่ยทยอยมาพบมาดู
มาส่องมารูปต่อตะเคียนแม่ย่าหอมจันทร์ชาวบ้านบอกว่ามีคนได้โชคได้ลาบมาแล้วหลายงวด
เลยบอกกันปากต่อปากปากต่อปากก็เลยมากันเยอะแยะเลยนะคะ
บางคนเนี่ยส่องบางคนถูบางคนรูป
ให้มันขึ้นเงาอย่างนี้แล้วค่อยจินตนาการว่ามันคืออะไร
แต่ถ้าเกิดว่ารูปไม่ถนัดถูไม่ถนัดไม่มีเวลามากพอที่จะถูให้มันขึ้นเงา
แนะนำว่านี่ค่ะไปเสี่ยงเซียมซีเอาละกัน
เออก็เขย่านิดหน่อยก็ได้แล้ว
แล้วก็ถ่ายรูปแบ่งปันกันไป
หรือบางคนบอกขอดูวิธีอื่นได้ไหม

ก็เป็นวิธียอดฮิตยอดนิยมนะคะ
ส่วนผลของการถูแป้ง
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ส่วนผลของการจุดทูปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ

ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปแล้วว่าออกมาเป็นแบบไหน
เห็นไหมว่าหลากหลายวิธีการ

อ่านไปก็งงเหมือนกันว่าแล้วฉันจะเชื่ออันไหนดี

มันเป็นเรื่องของวิธีการ

อันนี้เราก็อย่าไปลงใจมันมาก

เหมือนเหมือนเชิญแขกรับเชิญมา

อาจารย์ใบตองมองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ